คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อย
ล่าสุดวันนี้เนี่ยที่เป็นข่าวก็คือมีเจ้าของแพร่ปลาแพร่กุ้ง
จังหวัดสมุทรสาครป่วยโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
แต่เรามาดูภาพรวมกันก่อนมาดูที่เชียงรายค่ะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาที่โรงแรมเวียงอินริเวอร์ไซต์เชียงราย
ได้มีการปล่อยตัวผู้ที่ถูกกักกันเพื่อคัดกรองการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ให้กลับบ้านได้ ยี่สิบแปด รายค่ะ
เป็นผู้หญิงสิบห้ารายเป็นผู้ชายสิบห้ารายนะคะ
แล้วก็มีพระพิสุกจำนวนสามรูปด้วยค่ะ
ว่าราชการจังหวัดเชียงรายรวมทั้งผู้บริหารจากสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย
ก็มาให้คำแนะนำให้คำแนะนำต่างว่าเวลากลับไปบ้านแล้วเนี่ย
ก็ยังจะต้องมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องนะคะว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
แพทย์วัชรพงศ์คำล่ารองในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย

บอกว่าวันนี้ไม่มีผู้ป่วยรักษาหายเพิ่ม
รวมรักษาหายแล้ว ยี่สิบเจ็ด ราย ยังรักษาตัวในโรงพยาบาล สามสิบ ราย
ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะมีผู้ป่วยใหม่เป็นผู้หญิงสองรายค่ะ
อยู่ในสถานกักกันทั้งหมดนะคะ
ส่วนคนไข้ที่รักษาหาย ยี่สิบเจ็ด คนก็ทยอยออกจากโรงพยาบาลแล้ว
พอหายก็ส่งกลับบ้านไปใช้ชีวิตตามปกติได้นะคะ
นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดก็ย้ำว่าเชียงรายเป็นเมืองหน้าด่าน
แต่ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม
อย่าตื่นตระหนกค่ะเพราะว่าทางกรมควบคุมโรคติดต่อประกาศแล้วว่า
เชียงรายไม่มีการแพร่ระบาดนะคะ
ใครไปเที่ยวเชียงรายก็ยังไปได้
คนในพื้นที่บอกว่าโอ้บางคนกังวลใจ
กลัวว่าไปเชียงรายแล้วจะต้องกักตัวอะไรหรือเปล่า
เวลากลับมาพื้นที่ภูมิลำเนาตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ

ส่วนผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานม้าที่สามกองกำลังผาเมือง
ร่วมกับตำรวจภูทรฝ่ายปกครอง
เพิ่มกำลังแนวชายแดนค่ะ

ตั้งแต่แม่สายแม่ฟ้าหลวงเชียงแสนเชียงของ
ส่วน รัฐบาลเมียนมากับชนกลุ่มน้อยเนี่ยค่ะ เขามีปัญหากัน
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้มันมีประเด็นที่ว่ามีคนที่อยากจะเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้น
ก็เลยกำชับให้ทุกจังหวัดที่อยู่ติดชายแดนเมียนมา
จัดหาสถานที่กักกันโรคไว้เป็นที่กักตัว
เพื่อรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
พอในประเทศเขามีปัญหาคนไทยเองที่อยู่ในเมียนมาก็อยากกลับมากขึ้น
ก็กลับได้นะแต่ว่ามาให้ถูกต้องตามช่องทางก็แล้วกัน ครับ ใช่ค่ะ ส่วน
ลอบเข้าเมืองมาอย่างไม่ถูกต้อง
พันธุ์ตำรวจเอกนัทธวุฒิแสงเดือนผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายก็เลยบอกว่า
เขาไม่ปล่อยนะคะแบบนี้เขาแจ้งความเอาผิดเขาดำเนินคดีนะคะ
กับทั้งสิบเอ็ดคนนี้แน่ที่ต้องโดนก็คือลักลอบเดินทางเข้ามาในราชนาจักร
ปรับไม่เกินสองพันบาทฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินโทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
จากนี้ค่ะคนที่ขอเดินทางกลับประเทศผ่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง
เป็นการขออนุญาตอย่างถูกต้องเนี่ยนะคะกลับเข้ามาแล้วสองร้อยคน
น่าจะมีอีกสักประมาณร้อยคนรอเดินทางกลับ
ในส่วนนี้ค่ะก็มีการเปรียบเทียบปรับสำหรับใครที่ลักลอบนะคะ
เปรียบเทียบปรับแปดร้อยบาทนะคะคนที่ลักลอบถ้าใครจะเข้ามาเข้ามาได้
แต่ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่านขั้นตอนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
เพราะว่าเราไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ยมานานพอสมควร นะฮะอันนี้เป็นภาพของโรงแรมวันชีวันเขาทางฝั่งเมียนมานะฮะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นภาพแฟ้มภาพนะครับท่านผู้ชมครับคือพอมีคนลักลอบเข้ามาไม่ผ่านด่านอย่างถูกต้อง
แล้วมาติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยทีนี้ก็เลยกลายว่าเราต้องมีคนติดเชื้อในประเทศไปเลย ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ อันนี้ก็ต้องไปดูนะฮะสอบสวนโรคก่อนว่าไปติดมาจากไหนอย่างไรนะครับ
มีเจ้าของแพร่ปลาที่สมุทรสาครนะฮะติดโควิดสิบเก้านะครับเป็นผู้หญิงนะครับ
ทางผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครเนี่ยแถลงนะครับบอกว่าพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า คนใหม่เป็นผู้หญิง เป็นคนไทยอายุ หกสิบเจ็ด ปีมีอาชีพเป็นเจ้าของแพปลาในตลาดกุ้งตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครนะฮะเป็นเจ้าของแพกุ้งนะครับป่วยแล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลมหาชัยนะก็พบเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับก็ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับแล้วก็
ให้ทำความสะอาดพื้นที่แล้วก็ถนนเพื่อฆ่าเชื้อในจุดที่คนนี้อาศัยอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังสืบสวนสอบสวนโรคนะฮะเพื่อจะดูว่ามีใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงบ้างตามภาพในหน้าจอเลยนะครับท่านผู้ชมครับผู้ป่วยรายนี้นะครับจากการตรวจสอบประวัตินะฮะในการเดินทางเข้าออกพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยพบว่าช่วงสิบสี่วันที่ผ่านมาก่อนจะพบเชื้อโควิด สิบเก้านะ ในระยะการฟักเชื้อต่างๆเนี่ยนะครับ เขาต้องดูแลแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะ ค่ะ
สามธันวาคมเขาอยู่ที่สมุทรสาครนะฮะไม่ได้ไปไหนเลยนะครับขายของอยู่ที่แพกุ้งทุกวันหกโมงเช้าถึงสิบเอ็ดนาฬิกา สิบสามธันวาคมเนี่ยมีอาการปวดเมื่อยนะครับจมูกไม่ได้กลิ่น สิบหกธันวาคมตอนหกโมงเย็นก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนในสมุทรสาครแล้วสี่ทุ่มผลออกผลเบื้องต้นพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มเสี่ยงที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้หญิงคนนี้นะฮะเจ้าของแพ ค่ะ
ผลออกมาแล้วในการตรวจโควิด สิบเก้า สิบ คนไม่พบเชื้อยังรอผลอีกหกนะครับและกำลังติดตามตัวอีกสองคนถ้าดูที่บ้านเนี่ยบ้านของผู้หญิงคนนี้บ้านหลังแรกอยู่ร่วมกันสองคนตรวจไม่พบเชื้อเป็นลูกชายคนที่สองแล้วก็เพื่อนลูกชายบ้านหลังที่สองเนี่ยอยู่ร่วมกันห้าคนเป็นลูกจ้างสองนะฮะแล้วกำลังติดตามผู้สัมผัสเสี่ยง
ต่ำเพิ่มเติมนะครับซึ่งตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบอยู่ส่วนตลาดกุ้งที่เขาเป็นเจ้าของแพปลาแพกุ้งตรงนี้อยู่เนี่ยนะฮะ ได้ทำการปิดพื้นที่แล้วก็ฆ่าเชื้อแล้วจะปิดตลาดแห่งนี้สามวันด้วยกันนะครับ